แต่ว่ามีเพื่อนเขาขุดบิตคอยน์กัน

ต้องเปิดแอร์ตลอดด้วย

อ๋อมิน่าล่ะถึงมีขบวนการขบวนการที่ต่อไฟตรงเข้าบ้าน
คุณผู้ชมครับดอมมีชื่อปฏิบัติการนะ
ทลายแก๊งลักลอบใช้ไฟป้อนเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ ขุดบิตคอยน์ ค่ะ อืม
คุณผู้ชมรู้ไหมว่ารัฐเนี่ยเสียเงินกับเรื่องนี้ไปเท่าไหร่

กว่า ห้าร้อย ล้านบาท คุณผู้ชมไปดูครับ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าทุบฝ้าเพดานหน้าอาคารพาณิชย์แห่งนี้ครับ
หลังจากพบว่ามีการเดินสายไฟฟ้าตรงเข้าตัวอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาต

อาคารแห่งนี้นะครับเป็นหนึ่งในสี่สิบเอ็ดแห่งที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
นำหมายสารเข้าค้นอาคารต้องสงสัยที่ลักลอบใช้ไฟฟ้าครับ
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
เพราะว่ามีการติดตั้งตู้จ่ายกระแสไฟฟ้าขนาดใหญ่
เพื่อรองรับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์
ในการใช้งานระบบขุดเงินสกุลดิจิทัล
หรือว่าขุดบิตคอยน์นะ
สำหรับเข้าระบบบิตคอยน์ไม่ต่ำกว่าร้อยชุด

ผู้ควบคุมอุปกรณ์จะต่อไฟตรงเข้าอาคาร
ไปยังตู้ควบคุมไฟฟ้าโดยไม่ผ่านมิเตอร์
ซึ่งหากใช้คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ร้อยชุด
ต้องเสียค่าไฟไม่ต่ำกว่าเดือนละห้าแสนบาทต่อที่ครับคุณผู้ชม
แต่พบว่าในแต่ละจุดเสียค่าไฟเดือนละสองพัน
เดือนละสามพันเสียอยู่แค่นี้คุณผู้ชมฮะ
สำหรับ สี่สิบเอ็ด จุดที่เข้าค้นยึดอุปกรณ์ได้ทั้งหมดกว่า สองพัน ชุด

ส่วนความเสียหายจากการลักลอบใช้ไฟฟ้านะครับ
คาดว่าไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ล้านบาทต่อปีครับ

ส่วนของกลางที่ยึดได้ทุกจุด
มูลค่ารวมกว่า สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านบาท นะครับ
นายไตรยฤทธิ์ เหมะหิวงศ์นะครับ
อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเปิดเผยบอกว่า
ผู้ก่อเหตุเดินเครื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
จากเป็นการลักลอบใช้ไฟฟ้าแล้วนะครับยังเสี่ยงต่อการเกิดอัคคีภัยด้วย
รวมถึงกลุ่มที่รับติดตั้งระบบไฟฟ้าไม่ผ่านมิเตอร์
โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐว่ามีส่วนรู้เห็นหรือไม่